ถึงคลิปเตือนภัยสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบขี่จักรยาน
แล้วก็เป็นเหตุการณ์คือปั่นจักรยานเนี่ยขึ้นดอยสุเทพโดยปั่นสวนเลน
ในวันนี้ครับเปลี่ยนจากจักรยานไปเป็นจักรยานยนต์หรือว่ามอเตอร์ไซค์นะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือมอเตอร์ไซค์เขาขี่รถสวนเลนมาเหมือนกัน
รวมทั้งไม่สวมหมวกกันน็อกหรือว่าหมวกนิรภัยอีกด้วย
สุดท้ายไปชนกันกับรถตู้ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรติดตามพร้อมกันครับ
เสียงกรีดร้องที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับคุณผู้ชมนี่คือภาพที่บันทึกได้
คลิปจากกล้องหน้ารถถ่ายไว้เมื่อช่วงเย็นวานนี้ครับ
โดยสามารถจับภาพรถจักรยานยนต์คันหนึ่งไม่สวมหมวกกันน็อก
แล้วก็วิ่งสวนเลนมาตลอดทาง
ก่อนที่ตัวรถจักรยานยนต์จะไปเกี่ยวกับกระจกรถของ รถตู้นะครับ

คลิปนี้ถูกโพสต์โดยผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่าเอกเมืองนนท์บอกว่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ถนนเส้นบางกรวยไซน้อยอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
คนแถวนี้มักประมาทชอบขับขี่รถสวนเลนและไม่ชอบสวมหมวกกันน็อก
ก่อนจะทิ้งท้ายเอาไว้ว่าผู้ที่ขี่รถจักรยานยนต์บาดเจ็บแขนถลอกเล็กน้อย
แต่รถตู้กระจกมองข้างแตก ขณะที่แฟนเพจ เฟซบุ๊ก ชื่อดังอย่าง
แสนครั้ง ผู้ใช้สังคมออนไลน์หลายคนเข้ามาแสดงความคิดความเห็น
จำนวนมากส่วนหนึ่งบอกว่าถนนเส้นนี้ผู้คนส่วนใหญ่เนี่ย
จะขี่รถสวนเลนเพื่อจอดซื้อของกันเป็นประจำครับ
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลนั้นสอบถามไปยังนายเอกนรินทร์สายทองเจ้าของคลิป
บอกว่าเหตุการณ์ในคลิปนี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับ
คุณลุงที่ขี่รถจักรยานยนต์สวนเลนเนี่ยมีอาการลักษณะคล้ายกับมึนเมาเล็กน้อย
แล้วก็บาดเจ็บมีแผลถลอกที่แขนอย่างเดียว
ทางคนที่ขับรถตู้ก็เรียกประกันมาแล้วแต่ไม่ได้แจ้งความกับตำรวจ

ผู้คนส่วนใหญ่มักจะขี่รถจักรยานยนต์สวนเลนมาซื้อของ
ซื้อกับข้าวเจอบ่อยเป็นประจำ
แล้วก็อยากให้คลิปเหตุการณ์แบบนี้เป็นอุทาหรณ์
สำหรับผู้ที่ขับขี่ทุกคนด้วยนะครับ